สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้คือภาพปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับในบริเวณซีกโลกใต้
แถวบริเวณฝั่งตะวันตกของแอฟริกาแล้วก็บางส่วนของอเมริกาใต้
แน่นอนครับเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนตามเวลาประเทศไทยดังนั้น
เมืองไทยของเราจึงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว
แต่ว่าถ้าหากใครอยากรอชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในเมืองไทยของเรา
รออีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
เราจะได้เห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน
แต่ถ้าหากอยากชมแบบเต็มสุริยุปราคาเต็มดวง
เราต่อไปนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันหกร้อยสิบสาม หรือว่าอีก ห้าสิบสาม ปีข้างหน้านี่
เห็นแน่นอนซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนครับ
เฝ้ารอดูปรากฏการณ์อย่างต่อเนื่อง
และนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกนั้นให้ความสนใจกัน
แต่ว่าหนึ่งปรากฏการณ์ที่ตอนนี้คนไทยต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
เกิดขึ้นมาแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากความแปรปวนสภาพอากาศ
ที่หลังจากนี้แน่นอนแล้วครับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเป็นระยะ
และอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครับที่เมืองไทยของเราติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่จะสามารถส่งผลต่อวิถีชีวิต
รวมไปถึงพืชพันธุ์ต่างในภูมิภาคของเราก็คือปรากฏการณ์ลานิยานี่เอง
ที่แล้วมีการคาดการณ์ว่าปีนี้เราจะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ดังกล่าว
ล่าสุดตอนนี้ทางกรมอุตุเข้ามาบอกแล้วนะครับว่า
จากการตรวจสอบสถานการณ์ลานิญาในเมืองไทยของเรา
ตอนนี้มีสถานะเป็นกลางนะครับไม่แสดงสถานะเป็นลานิยาอีก
รวมไปถึงอุณหภูมิผิวน้ำทะเลทางตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก

ส่วนบริเวณทางฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกลึกลงไปประมาณ สามร้อย เมตร
สูงขึ้นกว่าในเดือนมกราคมของปีก่อน
แล้วก็สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยโดยทั่วไป
ดังนั้นปรากฏการณ์ดังกล่าวก็จะส่งผลให้ในเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องไป

ซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน
มีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าค่าปกติเล็กน้อย
และแน่นอนว่าตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ฝนที่ตกมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

หลังจากนี้เป็นต้นไปฟ้าก็จะกลับมาโป่งอีกครั้ง
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องจับตาต่อไป
เพราะว่ายังคงมีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือพัด
ความชื้นมาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอยู่
นอกจากฝนแล้วคลื่นนั้นก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นช่วงเรียกเวลาดังกล่าวเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ